คุณผู้ชมคะที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะมีคลิปคลิปหนึ่ง
ผู้หญิงสองคนทะเลาะกันเราไม่สนับสนุนความรุนแรงเลยนะคะ
แต่ว่าคลิปนี้ที่คนแชร์กันเยอะก็เพราะว่ามันมีผู้หญิงที่อะล้มไปแล้ว
อีกคนนึงคล่อมแล้วคนที่คล่อมนอกจากจะตบจะตีแล้วพยายามจะตัดผมเขา
คือดึงผมขึ้นมาแล้วถือกันไกลจะตัดแบบนี้ค่ะเดี๋ยวลองไปดูภาพค่ะ
อุ้ยพี่พี่น้อมเหรอแม่ ถ่ายรูปไว้เนี่ย พอแล้วพอแล้ว พี่พอแล้ว พอ เอาพี่
ก็ปล่อยแหม โอ้ย มึงตายของกูอย่างแม่ มึงยอมบ่
ออกไป เอาพี่หนูก็ย้อนเหรอเมีย เฮ้ยปล่อยกู ขอโทษน้องกู ขอโทษน้องกู
นี่ไงคะต้องขออนุญาตเบลอภาพ
แต่เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าเหมือนตัดผมออกไปแล้ว
เนี่ยแล้วเดี๋ยวจะโยนผมเป็นกำทิ้งไปเลยอะ
นี่ค่ะ แล้วเหมือนกับสองคนนี้เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน ครับ
แล้วเนี่ยตบตีทะเลาะกันแบบเนี้ย โอ้โหคนก็แชร์กันเยอะ
แล้วคนก็วิจารณ์กันเยอะ
คือที่เขาแชร์กันเขาก็จะมีข้อความในลักษณะที่ว่าไม่เข้าใจ
ถึงกับต้องตัดผมทิ้งเลยเหรอ
อะไรแบบนี้นะคะทีนี้เราตรวจสอบให้นะคะ
คนที่ถูกทำร้ายแล้วก็ถูกตัดผมอะค่ะ
บอกว่าสาเหตุของการทะเลาะกันเกิดจากความไม่พอใจ
ที่แฟนนุ่มของคนที่ขึ้นคร่อมอะครับ
ทักไปหาคนที่ถูกทำร้าย
แล้วก็บอกว่าเลิกกันแล้วอยากคุยด้วย
แล้วก็ยอมรับว่าคุยกันกับผู้ชายคนนั้น

แต่พอผู้หญิงคนนี้เสื้อดำคนนี้รู้เรื่อง
ก็เลยไม่พอใจมาหาเรื่อง
ก็เพราะเธอนั่นแหละมาคุยกับเขา

เขาอะไรเขาอย่างเงี้ยอืม เขาบอกว่าหนูไปแย่งแฟนเขาค่ะ ทั้งที่วันนั้นที่เขามาหาหนูเขาเลิกกันแล้วเขาบอกว่า ไปกินเบียร์กันไหมแก้แก้เซ็งอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็เลยด้วยความที่เป็นเพื่อนกันก็เออไปไปเถอะอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็เลยได้ไปแล้วเขาก็บอกว่าหนูไปแย่งแฟนของเขาก็

ไม่ค่ะหนูไม่ได้เป็นคนทักก่อนแล้วไม่ได้เป็นคนที่อ่อยหรืออะไรค่ะ
มีแต่เขาทักมาหาหนูก่อนทั้งนั้นเลยค่ะ
อืมแล้วกลายเป็นว่าเป็นประเด็นเรื่องของผู้ชายไง
แล้วผู้หญิงสองคนมาตบตีกันมากล้อนผมแบบเนี้ยมัน

อนาคตยังอีกไกลนะน้องนะ ไม่ควรจะมาแหมมามีปัญหา นะคะ
แก่งแย่งอะไรกันเรื่องพวกนี้นะครับ ค่ะ